เมื่อวานนี้ได้รับข่าวการเสียชีวิต

หรือว่าหลายคนรู้จักกับบทเพลงของเขา

จริงค่ะบทเพลงดังเยอะแยะเลย
ถือว่าได้ฝากผลงานเอาไว้มากมายเลยนะ

ซึ่งเมื่อวานนี้ทางภรรยาของคุณเชิด

ลงในโซเชียลมีเดียส่วนตัวนะคะ
ซึ่งมีการโพสต์ถึงเอ่อ

ก็คือข้อความนี้ถูกเผยแพร่ออกไป

ให้กำลังใจกับภรรยาของคุณเชิดเนี่ย

เมื่อเวลาประมาณสิบโมงเช้าของเมื่อวานนี้นะคะ
มีการโพสต์ข้อความระบุว่า

ก่อนที่ต่อมานะคะทางภรรยาของคุณเชิดเองเนี่ย

ว่าหลับให้สบายนะพี่

สำหรับคุณเชิดร็อกแสลงเนี่ยนะคะ
ก็ล้มป่วยด้วยโรคมะเร็งตับระยะสุดท้าย

รักษาตัวตั้งแต่เมื่อประมาณเดือนเมษายนนะคะ

ร้องลูกทุ่งที่โด่งดังมากแล้วก็สร้างผลงานเพลงที่เรียกได้ว่าฮอตฮิตนะในบ้านเรานะคะ

คือหลายคนจำคุณเชิดล็อกแสลงได้จากบทเพลงเพลงนี้นะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งเพลงก็คือเพลงไอ้หนุ่มโลโซ ไอ้หนุ่มโลโซ
เป็นแค่จิโกบ้านนอก

ใช่ค่ะแล้วก็เพลงกิ้งกือตกส่างก็มีนะคะ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับญาติญาติแล้วก็แฟนเพลงของคุณเชิดร็อกแสลง
จากการจากไปในครั้งนี้ด้วย
ถือว่าวงการเพลงวงการบันเทิงในบ้านเราเนี่ย

สำหรับคุณเชิดนี่ก็ฝากเพลงที่ด่งดัง
แล้วก็เชื่อว่าเพลงของคุณเชิดเนี่ย

มันเป็นการพลิกหน้าประวัติศาสตร์ของวงการลูกทุ่งไทย

ในรูปแบบที่เป็นลูกทุ่งแบบล็อกแสลง

คือมันก็ย้อนกลับไปหลายสิบปีคุณผู้ชม

มันแปลกใหม่เมื่อก่อนเราอาจจะได้ยินแบบต้นฉบับดั้งเดิมเลย

เราจะได้ฟังทั้งลูกทุ่งผสมกับเพลงร็อก

เป็นหมอลำเป็นลูกทุ่งเป็นอะไรหลายแขนงรวมกัน
ถือว่าเป็นแบบว่ามิติใหม่ของวงการเพลงลูกทุ่ง
ที่ทำให้เพลงลูกทุ่งในบ้านเรามันสนุกสนาน

ยังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณเชิดด้วยนะคะ
ถึงจะจากไปแต่ก็ทิ้งบทงานผลงาน เพลงที่มันต่ ราตรึงในหัวใจของเราเอาไว้นะ ใช่ใช